คนเสพยาบ้าไปเสพในอาคารร้าง
ไฟไหม้ไปนู่นเจ็ดแปดคูหานู่นนะฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนครับ
เกือบเกือบตีสามได้ดูควันดูไฟสินะ
ตีสามกำลังหลับกันเลยนะคะแต่ละบ้าน

นี่คืออาคารพาณิชย์ร้างสองชั้นสิบสองคูหานะ
ในตำบลสำโรงกลางอำเภอพระประแดง

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงปู่เจ้าสมิงพราย
แล้วก็ทีมกู้ภัยนำรถดับเพลิงสามคันนะครับ
ฉีดน้ำสกัดไฟไม่ให้มันลามไปบ้านข้างเคียง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงครับ
กว่าจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ทีมดับเพลิงเล่าบอกว่าโอ้ข้างบนมันมีโครงสร้างเป็นไม้ผสมปูนนะฮะ ก็
ไฟมันก็ลามสิครับไฟมันก็ลามเร็ว
ทีมดับเพลิงไปถึงเนี่ยลามไปเจ็ดคูหาแล้วจากสิบสองอะ

ไม่งั้นไฟไหม้วอดหมดแน่นอน
เหลือเป็นคนดูแลตึกเล่าบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ตึกนี้มาสามเดือน
แล้วมีหน้าที่ดูแลตึกก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
แอบขึ้นไปเสพยาบ้าที่ชั้นสอง
จากนั้นไฟมันก็ไหม้ครับ
โอ้โหค่ะตึกร้างไม่มีคนอยู่กลายเป็นว่ากลายเป็นต้นเพลิงนะคะ
ทำให้สูญเสียกันไปหลายบ้านเลย